คุณผู้ชมฮะเราต้องอัปเดตข่าวใหญ่ระดับโลกข่าวนี้กันหน่อยนะฮะ
ก็เหตุการณ์สลดที่อิทวรนะฮะ
ตอนนี้เริ่มต้นการสอบสวนแล้วนะครับ
ต้นเหตุต้นต่อของเหตุสลดฮาโลวีนอิทาวรนี้
วงจรปิดชี้ออกมาแบบนี้ครับ
และมีข้อมูลออกมาแบบนี้ครับ
ว่าเป็นการผลักกันเอง

มันมีเสียงของคนที่เห็นพ้องต้องกัน
ตะโกนมาพร้อมกันบอกว่า

แต่ข้างหน้าติดอะไรไม่รู้ก็เลยดันกันเลย
และผู้ชายที่อยู่ในกลุ่มฝูงชนเนี่ย

เดินหน้าในการดันคนแถวหน้า
จนมันเกิดเป็นเหตุการณ์ที่คนแถวหน้าล้มแล้วก็ทับกัน

ก็หลังจากเหตุโศกนาฏกรรมในย่านอิทวร
กรุงโซของเกาหลีใต้นะครับ
แล้วก็แน่นอนเรารายงานจำนวนผู้เสียชีวิตไป หนึ่งร้อยห้าสิบ
กว่ารายบาดเจ็บไม่ต่ำกว่าสามร้อยราย
และในจำนวนนี้มีชาวไทยหนึ่งคน
แล้วก็นักแสดงเกาหลีวัย ยี่สิบสี่ ปีอีจีฮัน
ร่วมอยู่ด้วยในรายชื่อของผู้เสียชีวิตนะครับ

ระบุว่าตำรวจได้เริ่มต้นกระบวนการสืบสวนสอบสวน
หาสาเหตุต้นต่อของโศกนาฏกรรมครั้งนี้แล้วนะครับ

ฟุตภาพจากวงจรปิดในที่เกิดเหตุได้มากมายคุณ
โดยหลายคลิปทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ชี้ให้เห็นว่าเดิมนั้นแม้จะมีผู้คน
หลั่งไหลเข้าสู่ซอยที่เกิดเหตุไม่หยุด
หรือตอนนี้เรียกว่าเป็นตรอกมรณะแล้วนะฮะ
แต่จังหวะการไหลของคลื่นฝูงชน
ยังเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปในช่วงแรก
ก่อนที่อยู่จะมีเสียงกรีดร้องออกมา
พร้อมกับภาพที่เหมือนฝูงชนด้านหน้า
ถูกฝูงชนด้านหลังพร้อมใจกันผลักอย่างแรงและต่อเนื่อง
และเพราะว่าในซอยดังกล่าวเป็นทางลาด
ทำให้เมื่อถูกผลักจึงล้มลงได้ง่าย
แถมล้มทับกันเป็นโดมิโนตามที่ออกมาเป็นข่าวให้เห็นนะครับ
หลายคนที่อยู่ด้านข้างพยายามหาทางออกด้วยการเข้าไปที่ร้านข้างทาง
แม้แต่จะปีนกำแพงแต่มันทำได้ยากลำบากครับ
มีคลิปจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่เจ้าหน้าที่รวบรวมเอาไว้
และเปิดเผยออกมาว่ามีเสียงตะโกน
ได้ยินออกมาว่าออกไปกันเถอะออกไปกันเถอะ
แล้วก็ไล่คนข้างหน้าบอกลงไปเร็วลงไปเร็ว
รวมทั้งมีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการส่งสัญญาณมือ
และส่งเสียงบอกให้ช่วยกันผลักคนกลุ่มหน้าไปพร้อมกันนะครับ
หนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลแบบนี้คุณ

แต่อยู่ทุกคนก็เริ่มผลักคนข้างหน้าไปพร้อมกัน
พร้อมทั้งตะโกนว่าผลักมันออกไปผลักมันออกไปคุณ
ซึ่งเรื่องนี้มีชาวเน็ตที่อยู่ในเหตุการณ์เข้ามาคอมเมนต์ตรงกันนะครับ
ว่ามีการตะโกนให้ช่วยกันผลักคนข้างหน้า
จากนั้นก็มีกลุ่มผู้ชาย ห้าถึงหก คนแท็กทีมกัน
เพื่อใช้กำลังในการผลักคนข้างหน้าอย่างเต็มแรง
ทั้งตรงกลางแล้วก็ฝั่งซ้ายขวา
แต่พอมันเริ่มแล้วปุ๊บที่เหลือมันก็เป็นโดมิโน่เลยไง
แล้วเขาบอกว่าคนที่ผลักเนี่ยใส่เป็นแบบผู้ชายใส่หูกระต่ายถูกไหม
อันนี้คือสิ่งที่เขาให้ข้อมูลมาเบื้องต้น
ใช่นะครับคุณผู้ชมอันนี้เริ่มการสอบสวนข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ได้มา
และเป็นการเปิดเผยอย่างไม่เป็นทางการก่อนนะ
ก็ต้องรอการสืบสวนสอบสวนโศกนาฏกรรมอีแทวรครั้งนี้ให้เสร็จสิ้นนะครับ

เพราะตอนต้นที่มีรายงานข่าวออกมา
แก๊สระเบิดไฟไหม้อะไรแบบนั้นคือไม่ใช่แล้วนะฮะ ค่ะ